คนขับเองน่ะเป็นชาวต่างชาติเฮ้ย มาแย่งอาชีพ
คนไทยหรือเปล่าแล้วคนขับน่ะเขามีใบขับขี่ไหมเรื่องนี้
ค่ะก็ร้อนถึงทางขนส่งจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ

เพราะว่ามีคนอัดคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลค่ะ
Coming. You ride illegal car and then you pick you up for tourist people. โอ้เนี่ยคุณผู้ชม คือทางฝั่งนั้นน่ะเขาก็กำลังพยายามที่จะชี้แจงนะ

แล้ว คนที่ไปถ่ายคลิปก็บอกว่า
แต่คุณคุณไม่ใช่คนไทยนะคุณไม่มีสิทธิ์มาแย่งอาชีพอะไรแบบนี้
แล้วก็มีการถ่ายคลิปนี้จะส่งให้กับตำรวจนะคะ
คลิปนี้เห็นหน้าแหละว่าคนขับรถตู้เป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็มารับผู้โดยสารที่ก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันอีกสี่คน
คนที่เขาถ่ายคลิปพยายามบอกคุณทำผิดกฎหมาย
ยูไม่ใช่คนไทยนะยูไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะ
ชาวต่างชาติก็บอกว่าอ้าวนี่เพื่อนของเขาอะ
คนถ่ายคลิปบอกด้วยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปนี้ส่งให้กับตำรวจ

แต่คลิปนี้นะเขาแชร์กันในเพจโหดจังจังหวัดภูเก็ต

บอกว่าชาวต่างชาติขับรถตู้รับส่งผู้โดยสารเองที่ภูเก็ต
ฝากตั้งคำถามหน่อยแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ

กับทางหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ต
คือนายกรพิทักษ์อาจสุวรรณ

บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก กุมภาเนี่ยแหละค่ะ
จากการตรวจสอบข้อได้จริงร่วมกับตำรวจที่สพป่าตอง

พบว่ารถตู้ทะเบียนจังหวัดชนบุรีคันนี้เนี่ยนะคะ
มีนายอเล็กเซชาวยูเครนเป็นผู้ครอบครองรถ

แล้วก็มีเพื่อนของเขาเนี่ยค่ะขับรถจากชนบุรีมามาเที่ยวที่ภูเก็ต
พอมาถึงที่ภูเก็ตปั๊บก็เปลี่ยนให้กับนายแอนดริว

คือคนที่ขับรถในคลิปนี่แหละคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนสัญชาติยูเครนเหมือนกันกับเจ้าของรถ
แล้วก็เคยอยู่ที่ภูเก็ตมาก่อนไง
นายแอนดริวเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับเชี่ยวชาญ

รู้เลยว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใช่ไหม

จนกระทั่งมาถูกตรวจสอบแบบนี้ค่ะ

ไม่พบว่ามีการกระทำผิดกฎหมาย
เพราะว่าไม่ได้มีการว่าจ้างหรือว่าเช่ารถกันมา

แต่ทีนี้คุณไอ้ประเด็นที่บอกว่า
แอนดริวคุณรู้ทางใช่ไหม

แต่การที่คุณมาขับรถแบบนี้

ปรากฏตรวจสอบดูไม่มีใบขับขี่ค่ะคุณผู้ชม

คือถ้าไปดูในพรกรบริหารจัดการการทำงาน
ของคนต่างด้าวพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะคุณผู้ชม
การขับขี่ยานยนต์เป็นหนึ่งในอาชีพสงวนของคนไทยนะ
คือถ้าเป็นคนต่างชาติแล้วทำงานนี้
ก็จะมีความผิดทั้งคนที่เป็นลูกจ้างและนายจ้างเลยนะครับ